จริงแล้วมีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาไปเรียกใช้บริการ ห้า กิโลมันต้องสักประมาณ ห้าสิบสี่ บาท
แต่คราวนี้ห้ากิโลโดนไปห้าร้อยสี่สิบสามบาท

เรื่องราวนี้ถูกโพสต์โดยเพจดังเป็นเรื่องราวของผู้โดยสารคนหนึ่ง
เขาไปใช้บริการแกรปไบท์ครับ
ไปรับจากเมเจอร์รัชโยธินไปส่งลาดพร้าวสิบแปด
มันก็ระยะทางสักประมาณห้ากิโลไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ค่าบริการต้องอยู่ที่ห้าสิบสี่บาท
ระหว่างทางคนขับขี่สายไปสายมาก็เหลือไปมองดู
เพราะว่าเขาฟังเพลงแล้วก็ดูยูทูปไปด้วย

ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจพอถึงที่หมายปลายทาง
ก็จ่ายค่าโดยสารไปหักเงินจากบัญชีจากบัตรเครดิตไปนะครับ
รู้ตัวอีกทีพอตัวเองไปใช้บริการเรียกรถอีกครั้งหนึ่งวันเดียวกัน
มีข้อความแจ้งมาว่าเงินในบัญชีไม่พอหักค่ารถ
เธอก็เอ้าทำไมถึงไม่พอล่ะ

นะครับก็เข้าไปดูในบัญชีครับ
พบว่าค่าโดยสารทั้งหมดเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมต้องจ่ายห้าสิบสี่บาท
ถูกตัดยอดไปเป็นห้าร้อยสี่สิบสามบาท

เกินไปสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ
ก็เลยดูว่าน่าจะถูกโกงหรือเปล่านะครับ

ไปเพิ่มเลขสามอีกตัวหนึ่งนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามติดต่อให้แต่ว่าเจ้าตัวนั้นปิดเครื่องนะครับ
ก็เลยนำเรื่องนี้ไปโพสต์ให้คนที่ใช้บริการต้องระวังกันด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยทางบริษัทต้นสังกัดก็โทรมาขอโทษแล้วก็คืนเงินส่วนนั้น
ที่ถูกบวกเพิ่มไปสี่ร้อยกว่าบาทกลับมาให้แล้วในวันที่หกพฤษภาคม
ถ้าผู้โดยสารลงจากรถแล้วต้องตรวจสอบ
แต่ว่าคนขับไม่ยอมกดจบงานให้
คนขับเนี่ยก็จะไปกดจบงานเอง
ราคาเดียวกับตอนแรกที่บอกว่าถ้าเรียกแล้วจะราคาเท่านี้ตกลงไหม
แต่เหตุการณ์นี้คนขับไม่กดจบงาน
แล้วก็มันขึ้นว่าอยู่ระหว่างการส่งผู้โดยสารอยู่
ซึ่งคนขับเองยังสามารถเพิ่มราคาในช่องทางด่วนได้ด้วยนะ
ช่องอื่นเนี่ยเขาเพิ่มไป
เพิ่มได้นะครับอื่นเนี่ยนะครับเลยแนะนำแบบนี้ว่าก่อนจะลงจากรถตรวจสอบราคาก่อน
หรือเช็คราคาก่อนว่าตรงกันหรือเปล่าดีที่สุด
แต่จริงแล้วเนี่ยมันจริงมันไม่ใช่หน้าที่ผู้โดยสารนะ คนขับ
เพราะว่าจริงไม่ควรผลักภาระมาที่ผู้โดยสารเลยมันไม่จำเป็น

ฟังฟังเพลงอยู่ไง ถูกคือคือ